กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมขาพามาดูความสดใสของสามพี่น้องกันบ้างดีกว่า
มานี้นะคะไม่ต้องไปเมืองญี่ปุ่นนะ
อยู่ที่เมืองไทยนี่แหละค่ะคุณมาพร้อมกับพี่กุ้งคุณนิต้านั่นเองนะคะสดใสสดใสค่ะ
ยกกันเอาศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็อาหารขึ้นชื่อจากญี่ปุ่น
ทั้งสามสาวก็ขอเป็นตัวแทนมาเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ
ไปร่วมสนุกกันได้ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้นะคะ
และนอกจากนี้ค่ะสาวเนยก็ยังได้ขอเคลียร์ข่าวเมาส์หน่อยละกัน
เรื่องที่เธอเนี่ยไปอัพไซต์มาหลายคนบอกว่าดูมันอึมมากขึ้นหรือเปล่า
เธอบอกว่าไม่จริงค่ะไปแก้ทรงมาเท่านั้นนะคะ
เนื่องจากว่าทรงเก่ามีปัญหาจ้า
ไม่ได้ไปอัพไซต์ค่ะคือว่าเนยไปแก้หน้าอกเฉยค่ะ
มันมีปัญหานิดหน่อยอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่าไปปรึกษาคุณหมอให้คุณหมอแก้ให้
เท่าเดิมค่ะใหญ่กว่านี้ก็ไม่ไหวนะคะ แค่นี้พอค่ะ
หนูเป็นคนกลัวแบบกลัวเจ็บอะ ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ค่ะ
ไม่คงไม่อะไร ทำไม ฉันโกย เขามีอยู่แล้วค่ะ

ก็รอติดตามผลงานเขาด้วยแล้วกันนะคะ